อุบัติเหตุบนทางด่วนนะคะ มีการชนท้ายกัน สาม คันรวดเต็มๆเลย
ซึ่งสาเหตุไม่น่าเกิดขึ้นได้เลย
คือสาเหตุมันเกิดมาจากว่ามีคนไปนอนเปลี่ยนยางรถยนต์อยู่ที่เลนขวาสุดของทางด่วน
โดยไม่มีการวางกรอบวางกลวยให้สัญญาใดนอนแบบนี้ค่ะ
นอนแบบโทษนะคะล่อเป้ามากเลยเอาจริง
ผู้ใช้เฟซบุ๊คคนนึงแชร์ภาพพร้อมข้อความนะคะบอกว่า
มีรถกระบะคันนึงจอดนิ่งอยู่เลนขวาบนทางด่วน
ไม่ได้มีอุปกรณ์ใดแจ้งเตือนรถข้างหลังเลย
ทำให้มีรถยนต์สามคันที่ตามมาเบรกไม่ทันชนกันพังยับเยินเลยค่ะ
ผู้โพสต์ระบุข้อความเขียนไว้เลยบอกว่า
คิดว่าตัวเองเป็นไอรอนแมนเหรอครับ
เปลี่ยนยางเลนขวานอกจากจะอันตรายแล้วยังทำให้คนอื่นได้รับความเดือดร้อนอีกด้วยครับ
สำหรับข้อแนะนำนะคุณผู้ชมถ้าเกิดเรารถเสียบนทางด่วน
อย่าเพิ่งตกใจอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องทำคือตั้งสติ
แล้วก็นำรถเข้าไหลทางด้านซ้ายสุดให้เรียบร้อยก่อน
ไม่ว่ารถของคุณจะยางแตกยางระเบิดน้ำมันหมดรถเสียเกิดอุบัติเหตุหรืออะไรก็แล้วแต่
ต้องพยายามควบคุมรถให้ไปอยู่ไหลทางฝั่งซ้ายให้ได้ค่ะ
เพราะว่าเรื่องแบบนี้ถ้าเกิดขึ้นบนทางด่วนที่มีรถทำความเร็ว
ยิ่งต้องออกซ้ายให้ได้เร็วที่สุดเพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อน
พอเอารถเข้าไหลทางด้านซ้ายแล้วเนี่ยนะคะให้เปิดไฟฉุกเฉิน
ถ้ามีป้ายเตือนเหตุฉุกเฉินติดรถเอาไว้ก็เอาไปวางไว้ด้านท้ายรถด้วย
ห่างจากรถของคุณประมาณสักหนึ่งร้อยเมตร
ถ้ามีโทรศัพท์มือถือโทรเลยนะคะ หนึ่งห้าสี่สาม สายด่วนการทางพิเศษแห่งประเทศไทย
หรือถ้าใครสังเกตก็จะเห็นบนทางด่วนเขาจะมีตู้โทรศัพท์ฉุกเฉินอยู่
ก็ไปอยู่ตรงนั้นนะคะปลอดภัยกว่า
ไหลทางมีไว้สำหรับรถเสียนะคะส่วนเลนขวาสุดเอาไว้สำหรับทำความเร็วย้ำเลยนะ

ครั้งนี้คุณโชคดีที่คุณปลอดภัยนะ